ก็เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดอยู่พอสมควรนะฮะเป็นเรื่องของสามีและภรรยา
ทนอยู่กินมาด้วยกันสี่สิบปีแล้วจนเป็นตายายแล้วนะครับปรากฏว่าคุณยายทนไม่ไหว
เพราะว่าสามีเนี่ยโอ้โหด่าประจานอะไรอะไรก็ด่านะฮะแล้วหาว่าเธอเป็นหญิงไม่ดี
ท้ายที่สุดอย่างที่บอกไปว่าเธอทนไม่ไหว
คว้ามีดปลายแหลมมาจ้วงแทงเข้าที่หน้าอกใกล้ลำคอ
จนตาเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ยายบอกแบบนี้บอกว่าติดคุกยังมีวันออก
แต่ถ้าอยู่กับตาอยู่กับสามีแบบนี้มันออกไม่ได้
คือออกจากชีวิตที่ทรมานแบบนี้ไม่ได้
คือคุณตาเนี่ยก็ด่าว่าด่าทอมาตลอด
ระยะเวลาที่ผ่านมาทุบตีคุณยายตลอดเลยนะคะ
ใช่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้
ในหมู่บ้านโนนรังที่ตำบลโนนสุวรรณ
อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะครับ
ตำรวจสพนสุวรรณได้เข้าตรวจสอบในบ้าน
ก็พบกองเลือดบริเวณประตูรั้วทางเข้าออกบ้าน
ส่วนผู้ที่ถูกแทงก็คือคุณตาหลวงอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ชาวบ้านได้นำส่งโรงพยาบาลโนนสุวรรณไปก่อนหน้านี้
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะส่วนนี้กองเลือดทั้งนั้นเลย
แต่เราต้องเซ็นเซอร์สีของเลือดไว้
นะครับคุณตาหลวงถูกแทงเข้าบริเวณหน้าอก

เป็นแผลชะกันถึงสามแผลเลือดท่วมแล้วครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นภรรยาของคุณตาหลวง
ก็คือคุณยายเพ็ญศรีอายุหกสิบเอ็ดปี
หลังก่อเหตุคุณยายไม่ได้หลบหนีไปไหน

ที่ยึดมาได้จากผู้ก่อเหตุนะครับ
ผู้ก่อเหตุเองก็รอมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนที่จะพาเข้ามอบตัวที่สพนสุวรรณนะครับ
โดยนายสมดีจันทคามผู้ใหญ่บ้านโนนรัง
ซึ่งเป็นน้องชายของคุณยายเพ็ญศรีผู้ก่อเหตุ

บอกว่าที่ผ่านมาทั้งคู่นะฮะก็คือพี่สาวของเขา
แล้วก็สามีพี่สาวทะเลาะกันเป็นประจำเลย
ตาหลวงชอบทุบตียาย
ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุคือยายจะไปทำบุญ
ตั้งใจจะไปทำบุญเนื่องจากประเพณีทำบุญของลาวเขานะฮะ
แต่ทีนี้ยายก็ขอเงินตา

ตาเนี่ยก็โวยวายครับไม่ยอมให้เงินยายเนี่ย
ยายบอกจะซื้อของเอาไปถวายพระเอาไปที่วัด
ตาก็ไม่ยอมจนมีเหตุทะเลาะกันนะครับ
ลูกหลานเห็นเข้าก็ห้ามปรามแล้วก็บอกให้ยายไปวัดเถอะ
ไม่ต้องทะเลาะกับตาแล้วล่ะเอาเงินที่ลูกหลานก็ได้เอาเงินไปนะครับ

ทีนี้ฮะในช่วงเย็น ยายกลับมาจากวัดแล้วนะคุณนะ
ชาวบ้านชาวช่องได้ยินเสียงว่าบ้านนี้ทะเลาะกันอีกครั้งนะฮะ
แต่ตอนแรกชาวบ้านเองญาติเองก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่ตายายทั้งคู่จะทะเลาะกันเป็นประจำนะครับ
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุรุนแรง
กระทั่งผ่านไปสักพักเดียวนะครับ
ยายผู้ก่อเหตุเดินถือมีดปลายแหลมเปื้อนเลือด
มาที่บ้านของน้องชายก็คือผู้ใหญ่บ้านนวลรัง
แล้วก็เอ่ยปากขึ้นมาบอกว่าพี่เนี่ยสุดแล้ว
ทนมาสี่สิบปีไม่ไหวแล้วติดคุกยังมีวันออก
แต่ทนใช้ชีวิตต่อมันไม่ไหวไม่มีทางออก
ทนพฤติกรรมสามีไม่ไหวที่ชอบทุบตีนะครับ
แล้วก็บางครั้งก็ด่าประจานหาว่ายายเป็นผู้หญิงไม่ดีนะฮะ
อันนี้เป็นคำให้การจากปากของน้องชายของผู้ก่อเหตุนะครับ
ยายเขาก็บอกผมว่าพี่ สุดๆแล้วพี่ทนมาสี่สิบปีแล้ว พี่ไม่ไหวแล้ว
ยายไม่ไหวแล้วยายทน ติดคุกยังมีวันออกแต่ถ้าอยู่ตรงนี้
คือเขาสุดแล้วเขาบอกบอกผมแบบนี้ครับ

ชอบทุบตีชอบโวยวายชอบแบบ ด่าเอ็ดตะโลอะ

ตำรวจได้คุมตัวไว้ในห้องขังของสพนสุวรรณเพื่อสอบปากคำนะครับ
ล่าสุดในตอนเช้านี้นะครับผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่
สอบถามนางเอียงเทพแก้วอายุหกสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของตาหลวงผู้ตายแล้วก็ยายเพ็ญศรีผู้ก่อเหตุ
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นได้ยินเสียงของตา
โอดโอยทีนี้ฮะตัวเพื่อนบ้านเองก็ได้ยินฮะ
ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นเสียงของตาโดนอะไร
แต่พอมาเห็นเหตุการณ์โอ้โหช็อกเลยนะครับ
ปกติสองตายายทะเลาะกันเป็นประจำ
แต่ว่าเพื่อนบ้านไม่เคยไปยุ่งหรือว่าสูงสิงกับบ้านนี้
หลายปีมาก่อนยายเคยใช้มีดฟันตามาแล้ว
แล้วก็ครั้งนี้ก็มาก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับจนตาเสียชีวิตในที่สุดนะฮะ
เพื่อนบ้านบอกก็ได้แต่สงสารแหละสงสารทั้งตาสงสารทั้งยายแล้วฮะ
ขณะที่ญาติของคุณยายก็ขอใช้สิทธิ์
ไม่ให้คุณยายไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาคุณยายเพ็ญศรี
ว่าทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็เตรียมส่งฝากขังในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
จากการสอบปากคำคุณยายผู้ก่อเหตุ

ตาเนี่ยถือมีดอยู่ในมือ แล้วก็มาหาเรื่องมาทะเลาะกับยาย
แล้วก็ขู่ฆ่าแถมตายังพูดว่ากูจะฆ่ามึงให้ตาย
จากนั้นก็มีการลงไม้ลงมือทะเลาะตบตีนะฮะ
ทีนี้ยายก็แย่งมีดมาได้ก็เลยแทงตา
โดยยายอ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะที่ถูกตบตีถูกทำร้ายร่างกาย
และอีกอย่างคือเก็บกฎถูกด่าเสียหายมานานนะครับ
ส่วนญาติญาติก็ไปเยี่ยมยายที่โรงพักแล้วก็ไปให้กำลังใจ
คือไม่อยากให้ยายเครียดเพราะว่ายายอายุมากแล้ว
แต่ต้องมาติดคุกติดตารางเนี่ยนะครับ
นี่อยู่กันมา สี่สิบ ปีเนี่ยนะคะ ก็มันเป็นความแค้นที่สะสมนะ คุณตาคุณยายครับ